มาดูเหตุการณ์เรื่องนี้เกี่ยวกับวัยรุ่นหน่อย

ณเวลาตอนนี้ตัวพ่อของผู้บาดเจ็บ

ยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าลูกตัวเองทำไมถึงถูกยิง
เพราะมันมีเหตุการณ์ที่ถูกยิงกันจริงนะคะ

เดี๋ยวมาบอกว่าคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นเหตุการณ์เขาเล่าว่ายังไง
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าสองทุ่มกว่าได้รับแจ้งเหตุ
บอกมีคนเนี่ยถูกยิงนะแล้วบาดเจ็บสาหัสด้วยก็รีบไปค่ะ
ไปรู้ภายหลังว่าคนที่เป็นคนบาดเจ็บในอายุสิบแปดเองชื่อนายอภิษฎนะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะเขาถูกยิงด้านหลังทะลุปอดเลยนะคะบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ติของเรานะคะลงพื้นที่ค่ะไปกันหน่อยตรงปากซอยพัฒนาชนบทสาม
อย่างที่ขวัญบอกอยู่ย่านลาดกระบัง ตรงนั้นเป็นแหล่งชุมชนนะคะ
ก็จะมีร้านค้ามากมายค่ะแล้วก็ยังมีรถเนี่ยสัญจรไปมา
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุ
คือในภาพนะคะคุณผู้ชมมันไม่ได้เห็นเหตุการณ์อะไรชัดเจนหรอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่สิ่งที่ได้ยินคือเสียงปืนห้านัดตอนสองทุ่มยี่สิบสามนาทีค่ะ

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าแบบนี้ว่านั่นแหละช่วงสองทุ่มนั่นแหละ
เห็นวัยรุ่นผู้ชายสองคนนะมีคนขี่เนี่ยใส่เสื้อดำกางเกงขายาวสีดำ
ผมยาวประมาณบ่าคนซ้อนผมสั้นแล้วคนซ้อนนี่ถือปืนมาด้วยค่ะคุณคิง ครับ
แล้วสองคนนี้เขาทำอะไรเขาขี่รถไปบังคับให้วัยรุ่นคนหนึ่ง
มีน้องวัยรุ่นคนหนึ่งคือขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวแล้วบังคับบอกให้เขาว่าจอดรถกลางถนน
เอาปืนไปจี้หัวเขาแล้วไปค้นตัวเขาซึ่งชาวบ้านเล่าแบบนี้ว่า
ยังไม่รู้ด้วยนะว่าเขาไปค้นหาอะไรแต่เหมือนเขาพยายามจะไปค้นก็ไม่เห็นว่าจะเจออะไร
หลังจากนั้นค่ะมีวัยรุ่นผู้ชายสามคนคราวนี้มาด้วยรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามกันมา
ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบเนี่ยแหละค่ะมาด้วยกันนะเนี่ยตามภาพคุณผู้ชมลองดู
แล้วเขาบอกว่าลักษณะคือเห็นเอามีดดายย่าเนี่ยออกมาฟันใส่วัยรุ่น
คือวัยรุ่นสองคนเนี่ยพอเห็นว่าเฮ้ยมีสามคนซ้อนสามมาใช่ไหมควักมาเลยค่ะ
มีดไดย่าฟันใส่วัยรุ่นที่ขี่ซ้อนสามกันมาแล้วมันเหมือนกับไปพลาด
โดนคนที่นั่งซ้อนท้ายคนสุดท้ายคนที่สาม
พยายามขี่รถตามทีนี้คนเห็นเหตุการณ์ชาวบ้านบอกว่า

จนกระทั่งถึงเพิ่งมารู้ว่าอ้าวมีคนถูกยิงเหรอเนี่ย
ปืนเอาปืนมาจ่อเขา จ่อเขาบอกให้ให้ยกมือขึ้นแล้วก็ดึงเสื้อ ดึงเสื้อน้องผู้ชายคนนั้น
ขึ้นดูว่าไม่รู้จะตรวจหาอะไรแล้วไม่เจอไม่เจอพอดีน้องผู้ชายสามคนขี่มอเตอร์ไซค์สวนกลับมาเขาก็เล่นสาม
ทีนี้เนี่ยตัวพ่อของคนเจ็บที่บอกว่าเป็นน้องอายุสิบแปดเนี่ย

พ่อเล่าแบบนี้บอกว่าลูกชายผมมาทำงานแล้วก็เรียนอยู่กศนนะ
เอาจริงลูกผมน้องคือคนซ้ายที่ถูกยิงอายุ๑๘
พ่อบอกว่าลูกไม่เคยมีปัญหากับใคร
แล้วลูกก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำงานด้วย

ตรงร้านสะดวกซื้อแถวนั้นตรงปากซอย
พอขี่รถออกมาจากที่ร้านหลังซื้อของเสร็จ
พ่อเล่านะพ่อบอกว่าวัยรุ่นสามคน
แล้วก็ไล่ตามมาประกบยิง
แล้วเขาบอกว่าพ่อบอกนะ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนยิง
หลังจากนั้นคนก่อเหตุหนีไป
ลูกชายหลังจากถูกยิงขี่รถกลับมาบ้าน
แล้วมีการโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือ
พ่อบอกว่าลูกชายถูกยิงเข้าจากด้านหลังทะลุปอด

ลูกกระสุนใกล้ขั้วหัวใจตอนนี้อยู่ระหว่างการรอการผ่าตัดค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นพ่อบอกพ่อไม่รู้ด้วย
ทำไมลูกถึงถูกยิงตอนนี้หาคำตอบไม่ได้
แต่คิดว่ามันเป็นไปได้ไหมยิงผิดตัว
หรืออาจจะเป็นเรื่องของสถาบัน

ก็เพราะว่าลูกชายแต่งตัวคล้ายกับเด็กช่างค่ะ

พอขับออกมาสักพักหนึ่ง
แล้วปกติน้องเคยมีปัญหาอะไรกับใครไหมครับ

ถ้าตามความคิดของผมก็คือผมก็คิดว่ามีสองประเด็นนะครับคือยิงผิดคนหรือว่าแล้วก็เป็น

คือมันอุกอาจเกินไปครับ
แล้วคนก็ก็ค่อนข้างมีเยอะครับ

พ่อบอกนะคะว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยตามจับตัวคนก่อเหตุมาลงโทษให้ได้
บอกว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ติดตามตัวกลุ่มคนก่อเหตุมาให้ได้